มีนำเสนอค่ะถูกต้องแล้วพาไปหาของกินอร่อยที่ได้สุขภาพกันหน่อย
เพราะหลายคนบอกว่าพักนี้คุณชนะอ้วนขึ้นนะคะ
ไปหาเมี่ยงคำสมุนไพรอร่อยได้สุขภาพทานกันค่ะ
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองนี่ไม่ต้องมีพักไม่ต้องมีนโยบาย
ก็กินอร่อยกินอิ่มนะคะอิ่มอร่อยแบบเต็มปากเต็มคำกันเลย
ที่ร้านเมี่ยงคำตลาดนัดถนนคนเดินอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ร้านนี้เขาว่ากันว่าเป็นร้านเมี่ยงคำสูตรเด็ดอร่อยแถมดีต่อสุขภาพนะคะคุณ
เมี่ยงคำของเขาเนี่ยทำมาจากสมุนไพรถูกไหม
แล้วก็เน้นแบบความปลอดสารพิษปลอดภัยปลอดสารพิษ
แถมรสชาติก็กลมกล่อมอร่อยเด็ดกินสักคำรับรองติดเลย

ไม่ลืมเคียร์ออกติดฟันด้วยแล้วก็ติดอกติดใจด้วยดีจัง
คุณรุ่งนภานาแพร่นะคะเจ้าของร้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าคือเขาขายเมี่ยงคำมานานกว่าสองปีแล้วคุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะเขาจะมีสองแบบก็คือมีรสแบบหวานกับแบบเผ็ดนะคะ
แล้วก็จะใช้พืชผักสมุนไพรที่มันปลอดสารพิษอย่างที่บอกเนี่ยมาเป็นส่วนผสมหลัก
อย่างเช่นใบชะพรูอย่างนี้ก็ปลอดสารนะคะ
ขิงขาพริกมะนาวมะพร้าวถั่วอะไรอย่างนี้ก็คือแบบสดใหม่สะอาดมาก
แล้วก็น้ำจิ้มของเขาก็คือปรุงรสให้อร่อย
เปิดขายมาเนี่ยได้รับความสนใจมากจากบรรดาคนที่รักสุขภาพนะคะ
รสชาติอย่างที่บอกแหละมีให้เลือกสองแบบแบบหวานกับแบบเผ็ดนะเลือกเอา
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันสักน้อยหนึ่งค่ะ
มีมะนาวถ้ารสเผ็ดนี่จะเพิ่มพริกขี้หนูซอยเข้าไปชิ้นหนึ่งแต่ถ้ารสหวานนี้จะไม่มีพริกขี้หนู ค่ะแตกต่างตรงที่พริกขี้หนูเฉยๆค่ะ ทานเพื่อสุขภาพ ขายไม้ละสิบบาทค่ะไม้หนึ่งก็จะมีอยู่สี่คำ ก็ขายยังไงครับ ไม้ละสิบบาทนะคะหนึ่งไม้มีสี่คำแบบนี้นะคะ

ใครสนใจอยากจะไปลองชิมรสเมี่ยงคำสุดเด็ดนะ
สมุนไพรแล้วก็ปลอดสารแบบนี้
ไปกันได้ที่ร้านเมี่ยงคำพี่รุ่งนภานะคะ
ร้านเขาเปิดขายที่ตลาดโต้รุ่งหนองระบู
ขายทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสและที่ตลาดถนนคนเดิน
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์

ดิฉันเป็นคนนึงนะที่ชอบทานเมี่ยงคำมาก
คือเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายตรงที่ว่าร้านที่เขาขายเมี่ยงคำเนี่ย

บางคนสมัยก่อนที่เราซื้อเราจะซื้อเป็นห่อ
ใบชะพลูมามะนาวลูกเท่านี้
หอมแดงพริกกินยังไงอยู่นอกบ้าน

ใช่มะนาวซื้อกลับบ้านไปบางคนอยู่คอนโดมีดไม่มี

ได้กินเอาใบชะพูจิ้มน้ำจิ้มเอา
คือแบบนี้มันสบายง่ายมาก
ดวกใช่ไหมเพราะเขาห่อมาให้เป็นคำแล้วคุณก็สามารถทานเหมือนลูกชิ้นปิ้งอะ

มันอร่อยดีต่อสุขภาพแล้วก็มันเป็นผักไง

ติดฟันติดใจนะแต่อย่าติดตังค์นะ

เพราะงั้นอย่ามาขออย่ามาให้ไปเลี้ยง

นี้หรือพักไหนก็ไม่เคยจ่ายให้เลย